กับบทบาทที่หลายคนบอกว่าทั้งรักทั้งเกลียด

ในละครนี้นะคะนอกใจเมีย

คุณผู้ชมงานนี้ค่ะหนุ่มเอสบอกเลยว่าน้อมรับคำติชม
แต่วอนขอไว้อย่างหนึ่งจะเกลียดชนะชนก็เกลียดไป

เพราะว่าตัวจริงน่ารักนะครับ
เอสตัวจริงน่ารักนะคุณผู้ชมก็ช่วยเซฟพี่เอสกันหน่อย
เรื่องฉากเลิฟซีนเนี่ยโอ้โหหนักหน่วงมาก
โดยเฉพาะนะคุณผู้ชมพี่แจ๊คเนี่ยย้อนหลังดูกรอแล้วกออีกนะ
คุณผู้ชมอย่าว่าย้อนหลังเลยดูหน้าจอตอนนี้ก็ได้ค้างไปเลย

งานนี้ก็เสิร์ฟตามคำขอผู้จัดพี่เอสุภาชัยเลยค่ะ

แล้วฝั่งเมียตัวจริงในชีวิตเขาล่ะคุณคริสติน่านี่นะ
ไม่ว่าไฟเขียวผ่านตลอด
ส่วนเรื่องลูกสาวเนี่ยนะคะก็ส่งกลับไปกับภรรยาไปอยู่เยอรมันกันก่อน
เพราะว่าตอนนี้ห่วงในเรื่องของโควิด
คุณผู้ชมอยากจะให้ลูกเนี่ยได้สูดอากาศ
สบายเต็มปอดหน่อยใช้ชีวิตกันหน่อยนะ
ตอนนี้เนี่ยน้องวาเลนติน่าลูกสาวพ่อเอสนะคะ
แน่นอนวันที่ไปส่งเนี่ยโอ้โหงอนตุ๊บป่องเลย

ไม่ยอมคุยกับคุณพ่อด้วยนะคะ
รวมไปถึงคุณเอสขออัปเดตเรื่องตาซ้ายหน่อย
คือจังหวะเล่นกับลูกไงโดนลูกขวนตาเข้าไปให้ปั๊บเข้าไปนะ

ตอนนี้เห็นบอกอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ

อัปเดตกับพี่เอสกันตะพงค่ะ
รู้สึกว่าฉากถอดเสื้อเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่า
ว่าถ้าผมไปอยู่ที่เรือนเมขลาเมื่อไหร่เนี่ย

ไม่เลยเขาเขาขำครับ
ไอฉากที่ผมเป็นหอบหืดในห้องน้ำเนี่ยครับ
เขาเป็นคนเชียร์ให้ผมลงใน Instagram นะฮะ
ล่าสุดก็คือก็ไปส่งภรรยาไปเยอรมันกลับบ้าน

ลืมตาดูโลกนี่เป็นครั้งแรกเลยครับ

เหมือนรู้ว่าเอ๊ะทำไมคุณพ่อไม่ไปด้วยอะไรเงี้ย
ทราบว่าตาโดนขวดเหรอคะลูกตาไหนข้างไหนคะ
โอ้โหอย่าเรียกว่าโดนข่วนครับ
โดนจิ้มจนเขาเรียกว่า
กระจกตาชั้นนอกหลุดนะฮะ
จังหวะหันไปคุณลูกสาวเอื้อมมือมาหาคุณพ่อ

โอ้โห ฟังแล้วเสียวแทนนะ คือจริง
ติดต่อขอวีดีโอคอลมาประมาณแบบตั้งแต่ละครออนแอร์

กระจกตาชั้นนอกหลุดอะเธอนะ
ได้ฟัง พี่แจ๊คว่าละครเรื่องนี้ถ้าจบได้รีรันไหม อะไรนะ
ฉันว่ารีลันนะคะเพราะว่าตอนนี้ดิฉันก็น้ำลายหกไปหมดแล้วนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะดิฉันนึกว่าดิฉันเป็นเมฆคลานะคะ
เวลาเขาฉาบโอ๊ยฟินมากโอ๊ยว่ากันไป
จินตนาการดีเธอเหมือนพี่เอเลยอะพี่เอก็จินตนาการอยู่ว่าเขาเป็นเมฆขลาเหมือนกัน
ก็เป็นพศนสองอะ